มาดูรุ่นใหญ่กันบ้างดีกว่านะคะค่ะ

เขาแต่งเป็นอมวยแปลงโฉมกันได้สวยงามมากนะคะ
มาออกงานอีเวนต์ทั้งทีมันต้องจึ้งห้างแตกไปเลยสิจ๊ะ
เออเริ่มคนแรกดีกว่านะคุณอ้ำพัชราภา
คนนี้บอกเลยว่าสเตตัสสาวโสดป้ายแดงแรงฤทธิ์
เออต้องมีชื่อร่วมงานงานอีเวนต์งานเทศกาลตรุษจีนแทบทุกปีเลย
ซึ่งแต่ละปีแม่อ้ำเนี่ยก็สวยปังอลังการสมการรอคอยนะคะ
และปีนี้ก็เช่นเดียวกันนางเอกซุปตาของเราค่ะ
มาในลุคแบบนางพญาคุณผู้ชมดูเอาเถิด
สวยสง่าไม่มีใครเกินจริง
มาด้วยลุคแบบชุดราตียาวสีแดงเพลิงไปเลยค่ะ
เพราะมีระบายขนนกมันเพิ่มลูกเล่นให้กับชุดแหม
ลุคนี้มันลงตัวไม่เบาจริงนะคะ
เปิดด้วยการนั่งรถลากมาเลยคุณผู้ชม
เดินธรรมดามันแหม่มันธรรมดาไป
นี่แนวสไตล์แบบเซี่ยงไฮเออคุณผู้ชมค่ะ
ผ่าฝูงมังกรมาเลยขึ้นเวทีแบบสวย
ส่งยิ้มให้หนึ่งทีเออนะจ๊ะ
ซึ่งไฮไลท์ที่เห็นเด่นมาแต่ไกลมัน

แสงระยิบระยับถูกต้องคุณผู้ชมคุณผู้ชม

มูลค่าเนี่ยร้อยล้านบาทเออ
ราคานี้พูดไปแบบว่าปากเปรี้ยเลยอะ
นะเออไม่ค่อยแบบว่าไม่กล้าพูดราคาเลย
จริงเห็นบอกว่าร้อยกว่าด้วยนะ

นี่อยู่ข้างหลังบอดี้การ์ดประมาณอีกสิบกว่าคนนะ

นางเอกซุปตาคนต่อมาสวยไม่แพ้กันเลยใหม่ดาวิกาคุณดู
เด่นออร่าพุ่งมาแต่ไกลไม่ใช่ว่าตรุษจีนต้องใส่แต่สีแดงนะ
สีทองขาวแบบนี้ก็มงคลปังเหมือนกัน
น้องใหม่ถูกแปลงโฉมเป็นเทพธิดาแห่งดวงจันทร์ค่ะ
นอกจากจะอวดโฉมความสวยทุกคนได้เห็นกันแล้วก็นำพาความมั่งคั่ง
เห็งความโชคดีมาส่งให้กับทุกคนที่สบตาเธอ
ในงานอีเวนต์ครั้งนี้ค่ะสาวใหม่ได้ร่วมโชว์ผ่านโชว์สุดพิเศษ
ปีเถาะมหามงคลค่ะกลองสวรรค์เบิกสุริยะเทพจันทราประธานพ่อ

เขาเป็นไงฟังแล้วมันฮึกเหิมไหม
รู้สึกว่าอ่านจบดิฉันได้พรแล้วได้บุญแล้วนะได้ชมกันแบบว่าตื่นตาตื่นใจ
คุณดูสินี่เป็นไงเปิดตัวแบบดอกบงดอกบัว ยิ่งใหญ่อลังการสุด
สมแล้วที่สวยแบบดั่งเทพสร้าง
ฟ้าประทานไปเลยจ้า ค่ะ
คุณผู้ชมยังไม่หมดนะคนสวยนะ
ปิดท้ายกันที่นางเอกสาวแพทริเซียกูธ
นี่มาแปลงโฉมต้อนรับเทศกาลตรุษจีนได้สวยมากสวยสมมงค่ะ
งานนี้บอกเลยว่าเปิดตัวกลางห้างแบบยิ่งใหญ่อลังการเลย
ซึ่งสาวแพทิเซียเนี่ยเปิดตัวมาด้วยความสวยงามอลังการ

การโชว์ตีกลองแบบรัวนี่มีเชิดสิงโตตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุลุงตุ้งแช่นี่
เขาแห่กันกลางห้างดังเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
ในส่วนของเสื้อผ้าหน้าผมก็ว่าจัดเต็มแล้ว
แต่ว่าไฮไลท์ของโชว์เนี่ยอยู่ตรงไหนรู้ไหมจ๊ะ

อยู่ตรงหัวและคอ
เพราะอะไรคุณผู้ชมสาวแพทิเซียเนี่ยเขาสวมเครื่องเพชร

นี่แหละนะคนถึงได้เยอะล้อมหน้าล้อมหลังเขาเป็นห่วงไง
เป็นห่วงแพทิเซียด้วยเป็นห่วงเครื่องประดับด้วย

แต่เอาจริงรู้สึกว่าคนสวยแบบน้องแพทย์นี่
พอมีเครื่องประดับแบบสวยหรูมันยิ่งเสริมความสวยน้องแบบว่ามันเข้ากันไปหมดเลยอะ อะไรคะ จริงเราก็อยากสวยอะ เราก็อยากสวย
คุณพลอยมันขาวอะมันมันลอยขาวอะ
ขี้กากละ โอ้ยขี้เกลือก็พอไหม ขออภัยขออภัยคุณผู้ชมแหมดวงดวงใหญ่นะ
แต่ว่าสังเกตนิดนึงไหมคนมีคู่เนี่ยเขาก็ฉลองตรุษจีนแบบเออแบบมีคู่เนาะ